และอยากจะให้คุณปื้มปอกให้ภายในสองนาทีได้ไหมคะ

หิวหิว

คุณปอกทุเรียนในสองนาทีได้เหรอปลื้ม
ได้ครับ เพราะว่าปกติผมปอกทุเรียนวันหนึ่ง

ไม่อย่างนี้ใครก็พูดได้ว่าปอกได้สองนาที

อะเอาอุปกรณ์ปอกทุเรียนมา

นี่คือศาสตร์ในการที่เขาปอกทุเรียนนะฮะ
มาละ ห้า เฮ้ยเธอเดี๋ยวเขามือสั่น อีกนิดเดียวเธอ สาม หมดเวลา

ทั้งหมดที่ได้มาคือนี่หนึ่ง สอง

สาวโสดของเราเลือกฟังเสียงหัวใจ

สองโอ้โหให้ครบทุกอย่างเลย

มาทางนี้นะลูกนะ เอ้ยอาม วันนี้นะครับ สาวโสดของเรานะครับ เลือกฟังเสียงหัวใจ แต่เดินออกมาแล้วก็คือแบบเออชอบในบุคลิก แสดงว่าเลื
ผมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ ก็ก็มีไว้ในใจตั้งแต่แรกแล้วคบ
ครัวห่วงใช่ไหมคะ ใช่ครับแม่เป็นคนห่วงมากครับเพราะว่าครอบครัวเป็นผู้หญิงหมดเลยครับแล้วก็มี ผู้เป็นผู้ชายคนเดียว อ๋ อถ้าฟ้าอยากจะให้
ปลื้มประทับใจเนี่ยฟ้าต้องทำยังไง ก็เป็นตัวของตัวเองครับ เป็นคนเชียงใหม่ครับ คืออยู่กรุงเทพใช่ไหมคะ
พี่ที่กรุงเทพครับ อยากไปเที่ยวเชียงใหม่ว่างๆพา